คอรมอของนายเศรษฐาทวีสินครับ
นายกคนที่สามสิบซึ่งตอนนี้ก็
ค่อนข้างจะนิ่งแล้วคุณผู้ชม
บางคนก็สงสัยทำไมต้องนำเสนอทุกวันเลย

คนที่จะมานั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงไหนเนี่ย

คือตอนนี้เนี่ยนอกจากคุณเศรษฐาทวีสินเป็นนายก
ก็เป็นที่ชัดเจนว่าจะควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวง

รองนายกมีเจ็ดรายชื่อมาจากเพื่อไทยสี่คนนะคุณผู้ชมคือ พี่อ้วนภูมิธรรมเวชยชัยครับ อืม
ก็จะควบตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ด้วย คุณชูศักดิ์สิรินินก็มา ครับ
คุณสมศักดิ์เทพสุธินและนายปานปรีพระหิตธานุกรครับ
อันนี้สี่คนจากเพื่อไทย สามคนจากพรรคร่วมล่ะมีใคร อ่า ครับ
มีคุณอนุทินชาญวีรกูลครับหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยแล้วก็จะควบรัฐมนตรีมหาดไทยด้วย
ส่วนพลตำรวจเอกพัชรวาทวงสุวรรณครับน้องบิ๊กป้อมจากพลังประชารัฐ
ก็จะควบตำแหน่งกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ใครทำกราฟิกนี้ทำไมเลือกหน้าคุณสมศักดิ์เทพสุธินบึ้งบึ้งงั้น
คุณพิรพันธ์สาลีรัฐวิภาคครับจากรวมไทยสร้างชาติ
ซึ่งจะควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานด้วย
ครับ ส่วนรัฐมนตรีประจำสำนักนายกครับจะมี คุณพวงเพชรชุนละเอียดครับ
หรือว่าเจ๊แจ๋นผอเลือกตั้งสสกมจากพรรคเพื่อไทย
และนางสาวธีรรัตน์สำเร็จวานิชครับสสกทมหนึ่งเดียวจากเพื่อไทยเลยนะ
นี่ก็มาเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกด้วย ส่วนโควต้าของพรรคภูมิใจไทย
ตอนนี้แปดตำแหน่งคือนายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคเนี่ย
แล้วก็เป็นรองนายกรวมถึงจะเป็นมธหนึ่งด้วยนะ
ปึกจริง รัฐมนตรีมหาดไทยโอ้โห ส่วนพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบครับ
จะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการคุณผู้ชม ผมเล่าไปก็ดูไปด้วยว่า
เอ๊ะคนนี้ถูกฝาถูกตัวไหมนะ ดูดูขัดขัดขัดไหม อืม ค่ะ ถ้า ขัดอะ
ถ้าขัดก็ทำใจครับคุณผู้ชมฮะถ้าขัดก็ทำใจ อ่า ถ้าขัดก็ทำใจแล้วก็คอมเมนต์มา ด้วยในไลฟ์ของเรา
ครับ ส่วนคุณพิพัฒน์รัชกิจประการเอ๊ครมของพลเอกประยุทธ์เนี่ย
รู้สึกท่านจะเป็นรัฐมนตรีท่องเที่ยวใช่ไหมท่องเที่ยวและกีฬา
มาปีนี้จะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานครับ ส่วน ค่ะ
นายทรงศักดิ์ทองศรีครับก็จะเป็นรัฐมนตรีอว.
อุดมศึกษาและวิทยาศาสตร์ คุณชาดาไทเศษครับ
คนจับตามองมากเลยนะ เออจะนั่งกระทรวงไหน ใช่ใช่

ส่วนคุณสุรศักดิ์พันเจริญวรกุลเป็นรัฐมนตรีว่ารัฐมนตรีช่วยศึกษาธิการค่ะ
นายนภินทรศรีสรรพางเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ส่วนนางสาวสุภมาศอิสระภักดีเป็นรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์ครับ
กระทรวงเศรษฐกิจที่น่าจับตาอีกก็คือคมนาคม
สุดท้ายเป็นคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจจากเพื่อไทยครับ เป็นรัฐมนตรีว่าการเลย ค่ะ
แล้วก็จะมีรัฐมนตรีช่วยจากเพื่อไทยเหมือนกันก็คือนางมณพรเจริญศรีสสนครพนม
ส่วนนายสุรพงษ์ปิยโชติครับอันนี้เป็นโควต้าของสสพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี
กระทรวงพาณิชย์ที่มีคุณภูมิธรรมเวชยชัยเป็นรัฐมนตรีก็จะมีคุณไผ่ลิกจากพลังประชารัฐเป็นรัฐมนตรีช่วย
หม่อมปืนครับหม่อมหลวงชโยธิตกฤดากรจากโควต้าพรรครวมไทยสร้างชาติจะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยก็ยังเป็นร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า จากพลังประชารัฐครับโอ้โห

แล้วก็รัฐมนตรีช่วยเนี่ยนอกจากนายณพินทร์ศรีสันพางเนี่ยจาก ภูมิใจไทยครับ
จะมีชื่อคุณวิสุทธิ์ชัยนรุนจากเพื่อไทย
และนายอนุชานาคาสายจากรวมไทยสร้างชาติด้วยครับ
กระทรวงกลาโหม ก็ได้ทหารมาคุม

กระทรวงมหาดไทยที่นอกจากคุณอนุทินเป็นรัฐมนตรี
มีคุณชาดาไทเศษเป็นรัฐมนตรีช่วย
มีชื่อของนายสุพลจุลสัยจากรวมไทยสร้างชาติ
เป็นรัฐมนตรีช่วยอีกคนหนึ่งนะครับ

ครับ กระทรวงศึกษาธิการเนี่ยที่มีพลตำรวจเอก
เพิ่มภูมิชิดชอบเป็นรัฐมนตรีแล้วก็จะมี
คุณสุรศักดิ์พันธ์เจริญวรกุลจากภูมิใจไทย

มาแล้วหมอชนนั่นศรีแก้วครับ
มาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขครับ
นายสันติพร้อมพัฒน์จากพลังประชารัฐ

ส่วนกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาครับ

เป็นนางสาวสุดาวันหวังสุภกิจโกศลจากเพื่อไทย

แล้วก็นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์จากเพื่อไทย
ก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศครับ
กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม
ท่านเลขาของพรรคเพื่อไทยนั่นเอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ครับ
อ้าวเป็นคุณสุทินคลังแสงนะ เออครูสุทิน โอ้โหนี่ นี่นี่แรก
เป็นกลาโหมหลุดมาวัฒนธรรมเลยเหรอ อ้าวอ้าว ใช่โอ้ ส่วนที่ยังไม่เปลี่ยนครับ
ก็คือกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ครับอันนี้ก็นิ่งมา ครับ
หลายวันแล้วนะก็คือคุณวราวุฒิศิลปะอาชาครับจากชาติชาติไทยพัฒนาอ่า ค่ะ
แล้วก็ พันตำรวจเอกทวีสอดส่องจากพรรคประชาชาติก็จะเป็น
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับ ครับ
ที่ดอมอ่านมาเนี่ยถามนายกนิดหน่อย อืม
ใกล้ไหมใช่ไหมนายกนิดบอกโอ้ดอม ครับ
มันใกล้มากจริงๆที่ ดอมอ่านมา อ่ามัน ใกล้มากจริงๆนายกนิดตอบแบบนี้เลย เออก็แสดงว่าจะนิ่งแล้ว จริงๆ
นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีนะครับพูดถึงความคืบหน้าการจัดตั้งคณะรัฐมนตรีนะครับ
หลังจากที่ไปพบผู้ประกอบการการท่องเที่ยวที่พังงาเมื่อวานนี้นะบอกโผล่ที่ออกมา
ที่ดอมอ่านเนี่ยโอ้โหใกล้เคียงจริงๆส่วนใครจะดูกระทรวงไหนก็ขอให้ใจเย็นรอความชัดเจนนะครับ
ซึ่งคณะเจรจาได้พูดคุยกันแล้วก็เป็นไปในทิศทางที่ดี

สิ่งสำคัญกว่าคือความถนัดของบุคคลที่จะมาดูแล
เอาความเจริญของบ้านเมืองเป็นหลักจริงนะจริงนะ
ซึ่งสัดส่วนของพักเพื่อไทยนะครับ
คุณเศรษฐาบอกยังเหลืออีก สองสามตำแหน่ง
ส่วนทีมเศรษฐกิจของพักเพื่อไทยจะแข็งแกร่งหรือไม่นั้น
ท่านบอกว่าต้องให้ผลงานเป็นเครื่องพิสูจน์
คุณเศรษฐาไม่ปฏิเสธนะนักข่าวถามท่านจะควบ
ควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเลยไหมนะ
ท่านก็นะครับไม่ปฏิเสธฉะนั้นว่าน่าจะชัวร์
ส่วนที่พักภูมิใจไทยได้กระทรวงมหาดไทยเนี่ยโอ้โหคุณผู้ชม
นี่แหละครับคือนักข่าวถามเนี่ยโอ้โหเพื่อไทยจะเสียเปรียบเขาไหมเนี่ย
นะผมไม่เคยเห็นนะไม่เคยเห็นพักอันดับหนึ่งในการจัดตั้งรัฐบาล
ไม่เอามหาดไทยไว้ไม่เอาคลังไว้
แต่ครั้งนี้มันเป็นสถานการณ์พิเศษแล้วนะคุณผู้ชม
รู้ไหมว่า คุณคุณเศรษฐาตอบว่าไง ว่ายังไงฮะ
บอกว่าคนในพักเพื่อใจเพื่อไทย
คงเข้าใจดีว่าเพราะอะไร เอ อ คงเข้าใจดีว่าเพราะอะไร เหรอ คงเข้า ใจดี
เออนะครับที่คุณอ้วนภูมิธรรมนะครับตอนแรกมีชื่อมธหนึ่งอยู่แล้วไม่ได้อะ
นะครับ นายเศรษฐาเนี่ยนะครับยังระบุอีกว่าไม่รู้จะแย้มหรือจะบอกยังไงนะ
แต่วันนี้เนี่ยไม่ได้มาคนเดียวมากับคุณหมอพรมมินเลิศสุริเดชนะครับ
ก็ท่านเคยเป็นเลขาธิการนายกใช่ไหม แล้วก็มีว่าที่รัฐมนตรีเนี่ยครับ
มารับฟังปัญหาด้วยจะใครล่ะก็นางสาวสุดาวันหวังสุภกิจโกศลไงคุณผู้ชม
เพราะตามโผก็นั่งท่องเที่ยวและกีฬาอยู่แล้วส่วนหมอมิ้งนี่ผมจำได้เลยวันนั้นผมจัดข่าวเย็นไทยรัฐกับอาจารย์สุภาพ
อาจารย์สุภาพฟันทงตั้งแต่วันก่อนนู้นแล้วว่าแต่วันเลือกนายกแล้ว
ว่าหมอมิ้งจะมาเป็นเลขาธิการนายกรัฐมนตรีเพราะว่ามีประสบการณ์สามารถจะนะครับช่วยพิจารณาตามงาน
หรือไม่ลดเศรษฐาให้คุณเศรษฐาได้นะครับลองฟังคุณเศรษฐาหน่อยฮะ
พยายามเต็มที่ครับในในในสภาวะที่ค่อนข้างที่จะลำบาก
เศรษฐกิจที่มีปัญหานะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมทราบว่าความคาดหวังสูงนะครับ
แต่ว่าเราเราผมเชื่อว่าคนที่ถูกคัดเลือกตัวมาเนี่ย
ก็ พร้อมที่จะทำงานลืมความเหน็ดเหนื่อย
ตำแหน่งกระทรวงใหญ่ๆนี่ผมเชื่อว่าเราเองเราก็มีการ พูดคุยกันแล้วนะครับ

หลายๆท่านที่เป็นผู้ใหญ่ในแต่ละพรรคเอง
ก็ไม่ได้มีความชำนาญแค่กระทรวงเดียว

นายกจะนิ่งไหมครับ หวังว่าครับ
ก็ต้องรอดูนะรอดูว่า
เรื่องของรัฐมนตรีของกระทรวงการคลังเนี่ย ค่ะ
คือตอนแรกทางภาคเศรษฐกิจหรือว่าทางนักวิเคราะห์การเมือง

แต่ปรากฏว่าคุณเศรษฐาก็คงจะนั่งเอง
ควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังแต่รัฐมนตรีช่วยน่าสนใจว่า
หลักกระทรวงการคลังคนนี้ท่านจะลาออกมาแล้วมาเป็นรัฐมนตรีช่วย
ช่วยงานของนะครับท่านเศรษฐาหรือเปล่าอันนี้น่าสนใจ
เออ ทีนี้เมื่อวันซืนนั้นภูเก็ตใช่ไหม อืม
เมื่อวานเป็นพังงาคุณผู้ชมเสื้อสีแดงแบบนี้เลยค่ะ
นั่งคุยกับผู้ประกอบการการท่องเที่ยวฝั่งอันดามัน
ว่าจะมีแนวทางยังไงบ้างนะที่จะดึงนักท่องเที่ยวจากต่างชาติเข้ามา
ไม่ได้ลงพื้นที่ที่พังงามาเป็นสิบกว่าปีแล้วนะ

ทำไมอะจังหวัดท่องเที่ยวดังนะ
นี่ไงคือนายกนิดก็เลยบอกว่าเออก็แปลกใจเหมือนกัน
แต่ว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะมาให้บ่อยเลย
นี่ค่ะเมื่อวานนี้ก็อย่างที่เห็นมีหมอมิ้งทั้งคุณสุดาวัน
ก็ลงพื้นที่ไปด้วยกันเนี่ยนะคะ
ซึ่งบรรยากาศเมื่อวานนี้ถือว่าชิลมากเลยนะ
รับฟังข้อเสนอคิดดูสิใส่เสื้อสีแดงแล้วตัดกับแบบข้างหลังเป็นทะเล
มานั่งคุยกันแบบริมหาดเลยค่ะ
เนี่ยตัวแทนผู้ประกอบการนักธุรกิจภาคเอกชนที่จังหวัดพังงา
บรรยากาศชิลสบายแบบนี้นะคะ
แล้วตัวแทนผู้ประกอบการก็สะท้อนถึงปัญหา
แล้วก็ความต้องการในการฟื้นเรื่องของการท่องเที่ยว
อย่างอะไรบ้างอะเขาขอลด ลดค่าใช้จ่ายการเดินทางให้นักท่องเที่ยว
อย่างแถบยุโรปมันแพงขึ้นมาประมาณสักสามสิบ

รวมถึงสร้างสนามบินที่พังงาด้วย
ปรับปรุงสนามบินเก่าจะได้รองรับเครื่องบินขนาดเล็ก
แล้วก็รองรับนักท่องเที่ยวที่เขาจะเข้ามาในอีก ห้า ปี
พี่เคยไปพังงาไปพังงาก็พี่ไปลงเครื่องภูเก็ต
ภูเก็ตแล้วก็เช่ารถเช่ารถก็ขับไปเที่ยวพังงา
แต่ต้องดูต้องดูเรื่องของภูมิประเทศว่าพังงาเนี่ย

พังงาไม่มีนายกรัฐมนตรีมาลงพื้นที่แบบหลายสิบปีแล้ว

ถึงแม้ว่าจะไม่ได้สอสอเพื่อไทย

เป็นนายกก็คือเป็นนายกของคนทั้งประเทศ
ไม่ใช่แค่จังหวัดหรือว่าพื้นที่ที่เลือกพักตัวเองเนี่ยนะคะ

รัฐบาล ของพรรคเพื่อไทย
ถ้าเราได้รับ การ ถวายสัตว์เรียบร้อยแล้วเนี่ย

เราคงได้รวมทั้งหมดนะครับ

เมื่อกี้หลายท่านก็กรุณาพูดมาแล้วเกี่ยวกับเรื่องของระนองด้วย
แล้วก็กระบี่ด้วยเหมือนกันนะครับ

ไม่ใช่แคมในแง่เชิงรุกอย่างเดียว

ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปัญหาของสิ่งแวดล้อมที่จะตามมาจากการที่เราพัฒนาไปเยอะ
หาไม่ได้จริงๆ ถูกต้อง อดถามไม่ได้จริงๆไปไหนก็ต้องถามเรื่องนี้ ดิจิทัลหมื่นบาท เอออยากรู้ว่า โอนกี่ โมง โอน กี่โมง ถามจนกว่า จะได้เอาเดี๋ยจะ ถาม ถามจนกว่าจะได้อะ อ่าใจเย็นๆนะดอมและอีกหลายๆคนที่ถามว่าโอน
กี่โมงโอนกี่โมงแต่นายกนิดบอกแล้ว
ว่าเตรียมเดินหน้าเต็มสูบวันนี้วัน
วันนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดใช่ไหม
นี่พรุ่งนี้พี่เบิร์ตพรุ่งนี้มา

ข้องมารวบรวมข้อมูลมาคุยกันแล้ว

หนึ่งไตรมาสหนึ่งไตรมาสหนึ่งปีหน้า
คุณผู้ชม แปลว่าใช่ไงมันจะเร็วกว่า ก็ภายในเดือนมีนา
เมษาตอนแรกเราบอกว่าหลังสงการแล้วก็ขยับมา
เป็นก่อนสงกรานนี่ไตรมาสหนึ่งปีหน้ามกรากุมภามีนาเนี่ย
ช่วงนี้แหละได้ใช้กันแน่ เชิญผู้เกี่ยวข้องไปพูดคุย
ต้องเชิญห้าสิบกว่าล้านคนเลยนะ เพราะว่ามีส่วนเกี่ยว
อันนี้ตัวแทน ค่ะ อ๋อตัวแทนนะ คุณผู้ชมมาดู